วันนี้ก็มีดราม่าที่ค่อนข้างจะยาวอยู่เหมือนกัน
เขาออกมาเคลียร์ประเด็นร้อนที่ว่าตัวเขาเองเนี่ย
ชอบมีสัมพันธ์แบบวันไนท์สแตนกับสาว
สาวซึ่งสาวที่ว่านี่ก็คือเป็น เอฟ ซี สาวทั่วประเทศนะ
เมื่อวานนี้ใช่เจอสื่อมวลชนใช่ไหมคะ
ก็เลยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้
ซึ่งหนุ่มท็อปเองก็ยอมรับแบบแมนว่า
ภาพหลุดบนเตียงเนี่ยเป็นตัวเองจริง
และกับสาวที่ออกมาแฉก็เคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจริง
แต่นะคะไม่เคยฟันดะทั่วประเทศอย่างที่เมาส์กัน
แต่ในฐานะที่เป็นคนสาธารณะ
หลังจากนี้เจ้าตัวตัดสินใจ จะทบทวนเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะ

เออจริงแล้วผมไม่ค่อยมีกับแฟนคลับเท่าไหร่
บางทีเราไปเจอกันเราก็แค่รู้สึกว่าคนนี้น่ารักดี
เราก็ไปทักทายกันแล้วก็แบบเหมือนเหมือนเราก็เราใช้เวลาคุย
เราใช้เวลาคุยกันก่อนใช่เราใช้เวลาทำความรู้จักกันก่อน
ผมไม่ชอบเรื่องที่ว่าแบบว่าเขาก๊อปรูปเราแล้วเอาไปโพสต์อะไรอย่างนี้
ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่
เรื่องจริงมันก็มันก็มีมันก็มีครับแต่ว่าเรื่องเรื่องไม่จริงมันก็มีมันจริงไม่หมด
ผมอาจจะต้องใช้เวลาคุยกับใครสักคนให้นานขึ้นมากกว่านี้
เพลาไหมคะเรื่องอย่างนี้ตอนนี้

แล้วตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะหยุดกับใคร ค่ะ